ดูที่เวทีประกวดสาวประเภทสองที่สระบุรี อืม
พี่เบิร์ตว่าเดือดแล้วนี่เดือดไม่แพ้กัน
ตบกรรมการกันบนเวทีไปเลยทีเดียว
ลองไปดูค่ะ ขอเชิญพยาบาลหน่อยพยาบาลมา
การประกวดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อย่ามาทำนิสัยป่าเถื่อนในนี้นะครับ

เข้ามาเลย ทำไมทำตัวอย่างนี้ ให้เกียรติบ้างเหอะ

ที่นี่นะครับ เพราะมันเหลืออดมาก
ไม่เคยเลยเราจัดเวทีเราให้เกียรติทุกคน

ไม่เคยให้เกียรติไม่เคยให้เกียรติเราบ้าง
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียง

ตอนนี้เป็นคือบทสรุปแล้ว
ได้แล้วว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรยังไง

มอบมงกุฎใส่สายสะพายมอบดอกไม้

อ่านางงามทั้งหลายต้องมาถ่ายรูปให้ช่างอ่า
ช็อตนั้นอยู่ดีเสียงไมค์ออกมา

นี่แล้วดูหน้าน้องข้างบนเวที

แล้วก็กลัวแล้วก็จริงน้องเขาคงเห็นเหตุการณ์นั่นแหละ

ถามว่าเสียงนั้นทำไมมันถึงมีเสียงคนพูดออกไมค์แบบนั้น

ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ช่วงท้ายการประกวดอย่างที่บอกกรรมการผู้จัด
ขึ้นมามอบค่ะมงกุฎและสายสะพายถ้วยรางวัล

แต่ด้านล่างเวทีกลับเกิดความวุ่นวาย
มีสาวสองคนนึงเขาบอกว่าเป็นสาวสองปริศนา
ปรีเข้าไปทำร้ายแล้วตบหนึ่งในกรรมการ
จังหวะเกิดเหตุกล้องไม่ได้จับภาพได้
จริงคนดูอยู่เขาเห็นเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าบรรดาสาวงามบนเวทีงงช็อก

เธอต้องเห็นเหตุการณ์ที่อยู่ข้างล่างทั้งหมด

พิธีกรในงานกรรมการฟิลขาดประกาศผ่านไมค์และด่าผู้ก่อเหตุว่า
อย่ามาทำนิสัยป่าเถื่อนทำตัวแบบนี้
กลายเป็นว่าคลิปที่โพสต์ถูกลบออกไปด้วยนะคะ
ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับการประกวดในเวทีนี้
เจ้าของเวทีมิสควีนสระบุรีและกรรมการที่ถูกทำร้าย
นั่งแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กรรมการที่ถูกทำร้ายเราทราบชื่อมาว่าคุณปอยนะคะ
คุณปอยค่ะ มานั่งแถลงข่าวในสภาพที่เธอเนี่ยคางแตกเลยนะคะ
แล้วถามว่างานนี้มันเกิดอะไรที่ถูกทำร้าย
ชื่อว่าคุณปอยเป็นหนึ่งในกรรมการในการตัดสินวันนั้น
คุณปอยบอกว่าเธอถูกเชิญมาเป็นคณะกรรมการ

บอกว่าอยู่ดีเนี่ยคนที่เข้ามาทำร้ายเธอ
เธอยืนยันว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
แถมสาวสองคนนี้เดินปรีเข้ามาแล้วชี้หน้าด่าเธอว่า
มึงใช่ไหมที่ชี้หน้าด่ากู
งงเธอไปชี้หน้าด่าใครตอนไหน
เธอทำธุรกิจเธอรู้จักคนเยอะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอเธอถูกตบเธอล้ม
ล้มเสร็จเนี่ยเหมือนกับคางมันไปฟาดกับพื้น
แล้วที่สำคัญเธอถูกเอาเหมือนกำปั้นอะ
ทุบเข้าไปที่บริเวณขมับของเธอซ้ำด้วย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งอายแล้วก็ทั้งเจ็บด้วย

คือบอกว่าคนนั้นน่ะเป็นใครพยายามคิดยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
แล้วยืนยันว่าไม่รู้จักไม่เคยคุยกัน
ทนายความเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของส่วนของคดีความแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวกับผลการประกวดไม่มีพี่เลี้ยงมาวีนอะไรแต่อย่างใด
เพราะมีดราม่าว่าเป็นเรื่องของพี่เลี้ยงนางงามหรือเปล่า
เพราะนางงามเขาตกรอบไหมทีนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แน่
แต่งานนี้เสียหายค่ะปีต่อไปเขาบอกว่าจะไม่มีสปอนเซอร์มาสนับสนุนอีกแล้วนะ
เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์เฉพาะส่วนตัวส่วนบุคคลหรือเปล่าด้วย
เจ้าของเวทีเอ่ยมาแบบนี้นะคะ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็มีการแจ้งความกันไปแล้ว
ส่วนคนที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บคุณปอยก็ให้ทนายดำเนินคดีต่อไปค่ะ